เออมาแบบหวานซึ้งนะคะ
แต่ใครจะไปรู้เต้นเก่งด้วยนะ

ค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง

จอ
เจาะแจ๊ริมจอ
หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่พงศธร
ขวัญใจคนลูกทุ่งนิสัยตี๊ดดิน
หูยเอ็นดูนะอายเนาะ

แหม อย่าให้เห็นห่อต้มไก่ใบมะขามกลับบ้านเด้อ

หูเป็นตาฮักแท้
แต่สงสัยไม่ถนัดเลยจัดหมอลำสักหน่อย

ม่วนคักเนาะไม่คิดไม่ฝันเห็นพี่ไผ่เวอร์ชันเนี้ย
ใครจะรู้มาในเพลงซึ้ง
แต่เสริงห่างเครื่องเสียหลักไปเลย

ป๊าดผู้บ่าวรถแห่
จวดจวดพี่ไผ่ตัวปลอมบ่ดี
หือไปเบิร์ดละอายคอย
สอยเจ้ามาถึกทางแล้ว เจาะแจ๊ริมจอ อะซอยซอยพ่อแม่พี่น้องรถแห่ไผ่พงศธร เออ ตกลงเขาได้กินไหมไก่ต้มใบมะขามอะ